อีกหนึ่งดราม่าที่ก่อนหน้านี้โอ้โหร้อนแรงกันมาก
แล้วก็ร้อนระอุมายาวนานถึงหกเดือนสำหรับสัญญาที่ไม่เป็นธรรมสงครามเพลง
ระหว่างในห้างประจักรชัยหายทองคำและอาร์มชุติมานะคะ
คุณผู้ชมแต่ว่าในที่สุดตอนนี้ทั้งคู่มีข้อตกลงยกเลิกสัญญา
จบกันด้วยดีแล้วนะคะโดยจากนี้ไปก็คือสองปีเจ็ดเดือน
อาร์มจะเป็นนักร้องอิสระส่วนเพลงทั้งสามเพลงคือ
อดีตเคยพังผู้สาวขาเลาะที่ด่งดังมาก
หลายร้อยล้านวิวนะคะและภาพเก่านักร้องสาวอาร์มชุติมา
ยินดีโอนกรรมสิทธิ์ให้กับประจักรชัยเป็นเวลาสิบปี
เมื่อครบกำหนดจะตกเป็นของเธอแต่เพียงผู้เดียว
โดยทั้งสองฝ่ายสามารถนำเพลงไปใช้ได้โดยไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์
และอาร์มจะต้องเคลียร์คิวไปช่วยประจักรชัยห้าคิวต่อเดือน
โดยจะเป็นลักษณะการว่าจ้างก็คือแบบว่าไม่มีสัญญาผูกมัด
แต่เป็นการจ้างงานนะคะส่วนเรื่องการเสียภาษีที่นายประจักรชัยถูกเรียกร้องให้ตรวจสอบ
เจ้าตัวไม่ได้มีความกังวลแต่อย่างใดเพราะมั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
ว่าให้กรมสรรพากรไปตรวจภาษีหน่อยซิว่ามันเป็นอย่างไรอะไรอย่างไร
เพราะว่ารายได้ที่เข้ามามันก็ค่อนข้างที่จะเยอะ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูต่อไปส่วนนายห้างประจักรชัยเขาก็ยืนยันว่า
ชิลสบายเพราะว่าไม่มีอะไรปิดบังไม่มีอะไรในกอภัย
ที่บอกจะตรวจนี่ไม่ได้ตรวจประจักรชัยคนเดียวนะคะ
ตรวจทั้งภรรยาแล้วก็ลำไยหายทองคำด้วย
แต่ตอนนี้เมื่อเช้าก็เขาเปิดตัวศิลปินใหม่กันไปแล้วนะครับ
น้องมะนาวหายทองคำนั่นเองหน้าตาคล้ายน้องอาร์ม
อยู่เบามีความแบบคล้ายกัน ความแซ่บซีดขนาดไหน